เจาะแจ๊ริมจอวันนี้เราจะพาไปดูสิ่งนักบิดสักหน่อย
สองพี่น้องค่ะเดมี่กับดีแลนด์
แต่นิดนึงเตือนไว้ก่อนมีหงายเงิบนะจ

จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
นแงนแงนแว้นไปเลยพี่
ลีลาใส่แว้นไม่ซ้ำใคร บิดได้บิด หมุนได้หมุน
ดีแลนจัดให้สายเลือดนักซิ่งมันเป็นแบบนี้นี่เองเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไม่ว่าจะทางขลุขระเราก็ลุย
โถ ดีแลนด์คนหล่อมองหลังบางทีหน้าน้องเดมี่สั่น อยู่นะ
หนูเดมี่หน้านิ่งๆสงสัยจะชอบ มีคำตอบในคลิปค่ะ

เงิบแล้วหนึ่งถึงใจไหมอะพี่
ดูชัดอีกทีแม่
เรียกแม่แทบไม่ทัน
แม่ถามว่าชอบไหมไม่มีคำตอบ
มองที่สายตาสิจ๊ะแล้วจะรู้ว่า
ช่วยด้วยค่ะแม่
แต่ดอนวอรี่นะจ๊ะบ้านนี้เขาสายลุย
ควบคุมความปลอดภัยโดยคุณแม่ลิเดียจ้า
เจาะแจ๊ริมจอ เงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย